แต่ที่แน่ครับสตาร์คนสำคัญของปานามา
เป็นแนวรับกัปตันทีมซึ่ง
มาจากสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ครับ
ที่มีเดวิดเบคแฮมเป็นเจ้าของสโมสร

พูดถึงชื่อนี้ก็แน่นอนแหละ
มีเดวิดเบคแฮมมาเราก็ต้องจับตาที่คนนี้ นะครับ
แต่ว่าผลงานก็ถือว่าเข้าตานะครับเพราะว่าติดทีมชาติมาถึงหนึ่งร้อยสิบแปดเกมแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นตัวจริงตลอด สาม นัดในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบสุดท้ายที่รัสเซียด้วยนะครับ
แล้วก็ยังมีอีก สอง คนนะครับอีก สอง คนเนี่ยก็คือโฮเซโรดิเกสแล้วก็เอ็ดการ์บาเซนัส
เป็นสองแนวรุกคนสำคัญที่ติดทีมตั้งแต่ฟุตบอลโลกที่รัสเซียแล้ว
ก็ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นนักเตะดีกรีที่แข่งขันฟุตบอลโลกล่าสุดเนี่ย
มาวาดลวดลายที่เมืองไทยกับทีมชาติปานามาในครั้งนี้
มีบางคนที่เล่นอยู่ในหลีกสเปนแต่ก็ไม่ใช่ทีมใหญ่นะครับ
ไปถึงโรมันตอเลสนี่ถือว่าเป็นกัปตันทีมตัวเก่งของพวกเขานะครับ